ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสลดใจจริงนะฮะ
เพราะว่ามีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วอยู่ที่จังหวัดสตูน
คือแต่ว่าลูกอยู่จังหวัดอื่นติดต่อแม่ไม่ได้หลายวัน
ให้คนแถวบ้านช่วยไปดูแม่หน่อยปรากฏว่าถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ในบ้านนะฮะ
ในสภาพถูกแทงเข้าไปหลายแผลนะครับ แล้วสร้อยคอ
สร้อยข้อมือทองคำนี่ก็หายไปด้วย คาดว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
นี่ฮะเจอศพเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะครับสิบแปดนาฬิกานะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุนะครับผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางวันนีอโนไทยอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับ
สภาพศพถูกแทงนะฮะด้วยของมีคมมีบาดแผลตามลำตัว
ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังรวมทั้งที่ขาด้วย
รวมแล้วสิบกว่าแผลนะฮะแต่สภาพศพขึ้นอืดแล้วนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาหลายวันแล้วก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพนะครับ
บ้านพักอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูน
ในบ้านมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยนะฮะถ้วยชามแตกกระจัดกระจาย
มีผลส้มตกอยู่ที่พื้นมีมีดปลายแหลมตกอยู่ใกล้ศพ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองวันนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทำให้ทราบว่าผู้ตายอยู่บ้านคนเดียวนะครับ
แล้วปกติเป็นคนอัธยาศัยดีชอบทำบุญ แล้วชอบใส่สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่
และสร้อยข้อมือทองคำเส้นใหญ่ด้วย นี่ฮะปกติจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
แต่งตัวสวยงามนะครับคุณยายวันนี้อโนไทยวัยเจ็ดสิบสองปี
แต่สร้อยเนี่ยหายไปหมดนะฮะ ก็เลยคาดว่าคนร้ายเนี่ย
น่าจะประสงค์ต่อทรัพย์นะฮะ แล้วก็ทำร้ายคุณยายจนเสียชีวิต
ก่อนจะชิงสร้อยไปนะครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปที่ที่เกิดเหตุนะครับ
พิสูจน์หลักฐานแล้วก็ตำรวจ มาเก็บหลักฐานกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แล้วก็กั้นเอาไว้นะฮะโพลิสไลน์ เป็นพื้นที่ที่ยังห้ามเข้าอยู่นะครับ
เพราะว่าต้องตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานต่างเพื่อหาร่องรอยของคนร้ายนะครับ
เราได้คุยกับหลานของผู้ตายที่มาเจอศพเป็นคนแรกนะฮะ
ก็คือคุณสุดาวันนะครับบอกว่าทั้งเธอแล้วก็ชาวบ้านแถวนี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
คือผู้ตายเนี่ยคือนางวันนี้อโนไทยอายุเจ็ดสิบสองเนี่ยอายุนี่เป็นคุณยายแล้ว
แต่ชาวบ้านแถวนี้จะเรียกกันป้าแดงนะฮะ
หลานบอกว่าไม่ได้เอกใจเลยนะว่าจะมีเรื่องร้ายแบบนี้เกิดขึ้น
ปกติป้าแดงอยู่บ้านคนเดียว ไม่ค่อยไปบ้านคนอื่นด้วยนะฮะ
ทีนี้เวลาแกอยู่ในบ้านคนเดียวแล้วไม่ไปเจอเจอใครเนี่ย
ก็เลยไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแกหรือเปล่าตอนที่อยู่ในบ้าน
มาเอกใจก็คือลูกสาวของป้าแดง ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชนบุรีโทรมาหา
บอกนี่ติดต่อแม่ไม่ได้เลยเนี่ย ปกติจะโทรหาแม่ทุกวัน
แต่ทีนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมายี่สิบเก้ามกราคม
ลูกสาวบอกไม่ได้โทรหาแม่ นะ แล้วตั้งแต่วันจันทร์สามสิบมกราคม
จนถึงเมื่อวานนี้คือวันพุธหนึ่งกุมภาพันธ์
ลูกสาวโทรหาแม่แต่แม่ไม่รับสายเลย
เมื่อวานเธอก็เลยไปดูที่บ้านให้นะ
คือก็ก่อนจะเข้าไปดูเนี่ยโทรไปหาก่อน
ไปยืนอยู่หน้าบ้านก็เข้าไปไม่ได้
บ้านล็อกโทรไปหาป้าแดงก็ไม่รับสาย
ไปหลังบ้านเอ้า ประตูเปิดอยู่
เลยเดินเข้าไปดู พอเข้าไปได้เนี่ยมุ่งไปห้องน้ำก่อน
กลัวว่าป้าแดงแกจะลื่นล้มแล้วสลบอะไรอยู่แถวห้องน้ำหรือเปล่า
ปรากฏว่าพอเข้ามาในบ้านเนี่ยนะฮะ
กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาเลย
แล้วมาเจอศพป้าแดงในสภาพแบบนี้
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ทีนี้จากข้อมูลที่หลานสาวให้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วมันมีข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะฮะ
ทำให้แบบนี้นะฮะยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ

มีป้าหนอมเพื่อนสนิทป้าแดงมารับป้าแดงไปประชุมหมู่บ้าน
วันนั้นป้าแดงสวมเสื้อสีแดง
ถือกระเป๋าสวมสร้อยคอทองคำ เส้นใหญ่นะฮะ
แล้วก็สร้อยคอมือด้วยที่เป็นทองคำ

จากนั้นเสาร์ยี่สิบแปดมกราคมช่วงสาย
ลูกจ้างของป้าแดงที่จะคอยรับจ้างกรีดยางพาราให้อยู่เนี่ย
เอาเงินมาให้ป้าแดงที่หน้าบ้านสามร้อยบาท
อาทิตย์ยี่สิบเก้ามกราคม
วันนี้นี่แหละไม่มีใครเจอป้าแดงอีกเลย
แดงปิดบ้านเงียบไม่ออกมาเลย
ซึ่งวันนี้ลูกสาวบังเอิญไม่ได้โทรมาหาแม่พอดี

เนี่ยสามวันนี้ลูกสาวโทรหาแม่ โทรติด

จนกระทั่งเมื่อวานต้องโทรบอกหลานสาวที่บ้านอยู่แถวนั้น

บอกว่าพี่สาวเป็นคนรักสวยรักงามชอบแต่งตัว
เพราะว่ามีอาชีพเป็นช่างเสริมสวย
ทุกวันนี้อายุเยอะละเจ็ดสิบสองปี
แต่ก็ยังรับทำผมอยู่เพียงแต่ไม่ได้เปิดหน้าร้านแค่นั้นเอง
ทีนี้พี่สาวเนี่ยเป็นคนที่ไปไหนมาไหน
นอกจากแต่งตัวสวยแล้ว ชอบใส่สร้อยทองคำ
สร้อยคอทองคำสร้อยคอมือทองคำ
แหวนทองต่างหูทองเป็นทองหมด
ยังเคยเตือนพี่บอกอย่าใส่ให้มันเยอะนักสิ
มันล่อตาคนร้ายนะ
สุดท้ายเนี่ยมันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นจริง

น้องสาวของป้าแดงป้าแดงชื่อวันนี้

วันนายืนยันว่าที่ไปเจอศพเนี่ย
สร้อยคอทองคำสร้อยคอมือทองคำของพี่หายไปหมดนะฮะ
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย

แล้วก็ทิ้งศพพี่สาวไว้ในบ้าน
ไม่รู้ใกล้ต่อใกล้ คือถ้าประสงค์ต่อทรัพย์จริงๆเนี่ย

ป้าแกก็อายุตั้งเจ็ดสิบสองแล้วนะฮะ

คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราไปที่สพควนกาหลงนะครับ

เชิญตัวลูกจ้างของป้าแดงมาสอบปากคำ
เป็นสองสามีภรรยานะครับ
ชื่อนายชัยพฤกษ์กับนางเกดสรินนะฮะ
เป็นลูกจ้างกรีดยางพาราให้กับป้าแดง

สอบกันคนละห้าชั่วโมง
นี่ฮะคือบ้านของทั้งคู่เนี่ย
ซึ่งก็คือบ้านของป้าแดงที่เปิดให้เช่านั่นแหละ
ก็ให้ลูกจ้างเช่าอยู่ห่างจากบ้านป้าแดงแค่ห้าสิบเมตรนะครับ
นี่ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่บ้านนะครับ
ก็มีพวกมีดอุปกรณ์รองเท้ากรีดยางพารา
นายชัยพฤกษ์บอกว่าเขารับจ้างกรีดยางพาราให้กับป้าแดง
ได้ค่าจ้างวันละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาท

พอได้เงินจากการกรีดยางพาราวันละเจ็ดแปดร้อย
ก็จะเอามาให้ป้าแดงทุกวันนะทำแบบนี้นะทำมาสี่ห้าเดือนแล้ว
ล่าสุดเอาเงินไปให้ป้าแดงนะครับ
หลังจากที่หักค่าจ้างเขาแล้วนะ
เอาไปให้วันเสาร์ยี่สิบแปดมกราคมตอนเก้าโมงเช้า

ตอนนั้นป้าแดงนั่งอยู่ที่เปรย์ไม้หน้าบ้านนะฮะ
วันต่อมาคือวันอาทิตย์ยี่สิบเก้ามกราคม
เขาบอกเขาไม่ได้เอาเงินไปให้ป้าแดง
เพราะไปงานศพญาติที่พัทธลุง ไปวันอาทิตย์ช่วงบ่าย
กลับมาวันจันทร์ตอนค่ำ
พอมาถึงเนี่ยเมียก็ไปหาป้าแดงที่บ้าน
เคาะประตูเรียกจะเอาเงาะไปให้
แต่ป้าแดงไม่เปิดประตู คิดว่าป้าแดงหลับไปแล้ว

วันอังคารตอนเช้าไปเรียกอีก
บ้านยังปิดประตูแต่ก็ไม่เอกใจ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ป้าแดงเคยมานั่งที่บ้านเขา

เขาก็ไปกรีดยางอีกทีคือวันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์
เข้าตอนเที่ยงคืนอะนะกลางดึกมันเข้าหนึ่งกุมภาพันธ์แล้ว
เก็บน้ำยางเสร็จตอนแปดโมงเช้าเก้าโมงวันพุธเมื่อวานนี้
เอาเงินไปให้ป้าที่บ้านอีกรอบนึง
เรียกอยู่สองรอบเคาะประตูบ้านไม่มีเสียงตอบรับ
เขาก็เลยเอ้างั้นก็กลับบ้านก่อนก็ไม่รู้เหมือนกัน

คือสองวันแล้วไม่ได้เอาไปให้ต้องให้เจ็ดร้อย
คือส่วนใหญ่เนี่ย นายชัยพฤกษ์บอกว่า ก็จะ มารับแกไปทำธุระบ้างนะ
ป้าแดงจะให้เมียแกเอาของไปส่งให้บ้างพาไปธนาคารบ้าง
เขาก็เพิ่งมาเช่าบ้านป้าแดงแล้วรับจ้างกรีดยางให้แกเนี่ยได้สี่ห้าเดือน
แต่ความจริงอะ รู้จักกันเห็นกันกันตั้งแต่แบบตัวนายชัยพฤกษ์กับเมียเนี่ยยังเล็กๆอยู่ ป้าแดงเป็นคนนิสัยดีจิตใจดี มีอะไรขาดเหลือก็คอยหยิบยื่น
ให้ตลอด นี่นะฮะส่วนตัวภรรยาของนายชัยพฤกษ์นะครับคือนางเกษรินนะครับที่รับจ้างกรีดยางให้ป้าแรงเหมือนป้าแดงเหมือนกันนะครับ
หลังออกจากห้องสอบสวนของพนักงานสอบสวนที่ให้ข้อมูลเสร็จ ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะฮะ
การพูดคุยกันไหมคะ ไม่ได้พูดได้กับไม่ได้พบกันด้วย อ๋อคือปกติ เดี๋ยวสัมภาษณ์เขาสัมภาษณ์เขาก็ได้นะ ได้ได้
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรกับใครนะครับ
กำลังไล่สอบสวนสอบปากคำบุคคลใกล้ชิด แล้วก็คนในพื้นที่ที่ต้องสงสัยอยู่นะฮะ
มุ่งประเด็นไปที่เรื่องการฆ่าชิงทรัพย์นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตัวผู้ก่อเหตุนะครับ